คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้ต้องร้องเฮดังให้กับไมค์พิรัตน์นะคะ
เพราะนอกจากจะโกลอินเตอร์ในเอเชียแล้ว
ล่าสุดค่ะโกอินเตอร์ในระดับฮอลลี่วูดแล้วนะคุณผู้ชม

นะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะนักร้องนักแสดงคุณพ่อลูกหนึ่งไม้พิรัตน์
ก็สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงอีกครั้ง
ด้วยการโกลอินเตอร์ในระดับฮอลลีวูดเป็นครั้งแรก
ผลงานครั้งนี้ของเขายังได้ปะทะกับพระเอกแถวหน้า
อย่างเพียสบอสแนนหรือพระเอกศูนย์ศูนย์
คอหนังคนไทยเขาคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
โดยผลงานเรื่องนี้เป็นฝีมือของผู้อำกับแอคชั่นมากประสบการณ์
อย่างเรนนี่ฮาลินซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
มีกำหนดถ่ายทำในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ที่อบูดาบี
โดยไม้พิรัตน์ได้มีโอกาสเจอกับเพจบอสแน่นแล้ว
เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเคยได้ดูหนังแล้วก็ชื่นชอบมาก่อน
พอได้คุยเหมือนได้คุยกับเจมส์บอลศูนย์ศูนย์เจ็ดตลอดเวลา
เคยได้มีโอกาสรับประทานอาหารร่วมกัน
บอกว่าประทับใจสุดเพราะว่าเพียสเนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี
แล้วก็นิสัยดีมากไม่ถือตัวนะคะ

สำหรับไมค์พี่รัฐเนี่ยจริงเขาเป็นคนที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงมาโดยตลอดนะคะ
ก้าวกระโดดมาเป็นนักแสดงในระดับเอเชีย
แล้วนี่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในเส้นทางวงการบันเทิงของเขาเลยนะคะ
การทำหน้าที่เป็นนักแสดงค่ะคุณเป็นนักแสดงระดับฮอลลีวูดอะ
คือเราก็ตื่นเต้นไปกับเขาด้วยไง